ยังอยู่กันที่การเมืองแต่เราจะไปดูเรื่องของสูตร

คุณผู้ชมอาจจะเบื่อแล้วโอ้เดี๋ยวบอกสูตรนั้นเดี๋ยวบอกสูตรนี้

แต่วันนี้มันมีข่าวที่เล็ดรอดออกมา
ถึงขั้นว่ามีการเจรจาในเรื่องของกระทรวงกันแล้วด้วย
แบ่งกันไปว่าใครได้กระทรวงไหนเท่าไหร่
ดูเรื่องนี้เพราะรายงานข่าวในเรื่องของการรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ
ก่อนหน้านี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือการแถลงร่วมกัน
อันนี้ก็คือเพื่อไทยนะคะแล้วก็ภูมิใจไทย
แล้วก็ยังรวมไปถึงพักอื่นอีกด้วย
ที่มีการแถลงกันไปแล้วที่รัฐสภา ก็มีทั้งภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนาประชาชาติ เพื่อไทยรวมพลังชาติพัฒนากล้า
แล้วก็มีอีกหนึ่งพรรคค่ะ ประชาธิปไตยใหม่ค่ะ

แต่บอกว่าจะยกมือโหวตให้นะคะในการที่จะโหวตแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยให้ผ่านคือคุณเศรษฐานั่นเอง
ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้อีกหนึ่งพักเหมือนกันไม่ได้มีการออกมานั่งแถลงด้วยกันนะ
แต่คุณจำได้ไหมคะว่าพลังประชารัฐออกมาพูดชัดเจนว่า
เสียง เท่ากับว่าถ้าเรารวมจากก่อนหน้านี้ที่เขาแถลงกันไป สองร้อยสามสิบเก้า เสียง
แล้วถ้ารวมพลังประชารัฐจะกลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เสียงนะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ารวมรวมไทยสร้างชาติไปด้วยอีกสามสิบ
ก็จะเป็นทั้งหมด สามร้อยสิบห้า เสียงนะคะ
ก็ สามร้อยสิบห้า เสียงนี้เท่ากับว่าจะต้องการเสียงสวอีก ห้าสิบเก้า เสียงเพื่ออะไร
เพื่อต้องการให้แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยคือคุณเศรษฐาทวีสินผ่าน แล้วต้องเกินกึ่งหนึ่งของที่ประชุม

ความหมายนี้ในสูตรนี้คือการรวมพลังประชารัฐ คือการรวมพรรครวมไทยสร้างชาติแล้ว แต่ไม่ได้รวมประชาธิปัตย์นะคะ
ส่วนสัดส่วนเก้าอี้รัฐมนตรีล่ะ มีการออกมาพูดว่าแต่ละพรรคที่จะเข้ามาร่วมรัฐบาลนั้น จะกลายเป็นว่าใน เก้า เสียงจะได้หนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรี
พรรคเพื่อไทยจะดูแลกระทรวงเศรษฐกิจทั้งหมดอะไรบ้างล่ะ การคลังคมนาคม พาณิชย์ เกษตรและสหกรณ์ พลังงาน และมหาดไทยและกระทรวงดีอี
ส่วนโควต้าการแบ่งรัฐมนตรีมีข่าวออกมานะคุณผู้ชมแหล่งข่าวบอกแบบนี้ว่าสัดส่วนที่เขามีการแบ่งกันเพื่อไทยค่ะจะได้สิบหกเก้าอี้
ภูมิใจไทยจะได้รองนายก และจะได้รัฐมนตรีว่าการสี่เก้าอี้ รัฐมนตรีช่วยสี่เก้าอี้
ส่วนพลังประชารัฐค่ะ มีการ ระบุออกมาว่าจะได้ตำแหน่งคือเก้าอี้รองนายก แล้วรองนายกล่ะเป็นใคร อันนี้หลายคนอยากรู้นะคะ ครับ
รัฐมนตรีว่าการสองเก้าอี้และรัฐมนตรีช่วยอีกสามเก้าอี้ รวมไทยสร้างชาติจะได้รัฐมนตรีว่าการสองและรัฐมนตรีช่วยสองค่ะ
ส่วนชาติไทยพัฒนาและประชาชาติจะได้รัฐมนตรีว่าการพรรคละหนึ่งเก้าอี้
ส่วนชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเขาบอกยังไม่ได้มีชื่ออะไรนะคะในการร่วมครม.และก็ยังมีการต่อรอง
เพราะบางพรรคอาจจะต้องการดูแลกระทรวงเดียวกันแล้วจะทำยังไง ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดเรื่องนี้
แต่อย่างที่บอกอันนี้เป็นเรื่องของการรายงานข่าวเท่านั้นค่ะ
ในขณะเดียวกันค่ะไปดูกันหน่อยนะคะทางด้านของพรรคเพื่อไทย
อย่างคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะมาพูดเรื่องอะไรก็พูดเรื่องของข่าวการรวบรวมเสียงสสที่จะโหวตเนี่ยแหละค่ะ
ที่บอกว่าเพื่อไทยล่าสุดสามารถรวบรวมได้แล้ว สามร้อยสิบห้า เสียง
โดยคุณภูมิธรรมเนี่ยก็คือออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าถ้านับเสียงที่ชัดเจนที่จะโหวตให้เนี่ย
ตอนนี้จริงๆยังอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด นะ ก็ยังมีภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด เสียง ชาติไทยพัฒนา สิบ เสียง ประชาชาติ เก้า เสียง
เพื่อไทยรวมพลังสองเสียง ชาติพัฒนากล้าสองเสียง ส่วนเสรีรวมไทยพลังสังคมใหม่ท้องที่ไทยพรรคละหนึ่งเสียง สองร้อยสามสิบแปด นะคะตรงนี้
โดยตัวเลขนี้เราก็รู้กันอยู่แล้ว รวมกับพลังประชารัฐอีก สี่สิบ ค่ะ ก็จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบแปด เพราะเขามีการออกมาพูดไงว่าเขาจะโหวต ยกมือให้นะคะอืม
รวมไทยสร้างชาติยังไม่ชัดเจน เพราะหัวหน้าพรรคอย่างคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคค่ะ ให้สัมภาษณ์แบบนี้ เดี๋ยวขอคุยกันภายในพรรคก่อนนะ
พรรคประชาธิปไตยใหม่อีกหนึ่งเสียง ตอนนี้ก็บอกว่ายังไม่ได้มีการตอบรับ ส่วนตัวเลข สองร้อยเจ็ดสิบแปด เสียงสำหรับสภาล่าง ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงค่ะ
แล้วจะยินดีมากหากพรรคการเมืองอื่นๆจะช่วยโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยค่ะ เชื่อว่าหลายฝ่ายพร้อมที่จะให้โอกาสเพื่อไทยค่ะ โดยนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสที่จะพูดคุยกันในการร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ถ้าพรรคใดไม่โหวตสนับสนุนก็จะไม่ได้อยู่ในสมการนี้
สำหรับรายชื่อคณะรัฐมนตรีที่เริ่มปรากฏเป็นข่าวอยู่ตอนนี้เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์กันเองของแต่ละบุคคลที่ออกมาให้ข่าว ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีกับพรรคใดเลย ต้องรอให้การโหวตนายกเนี่ยให้มันเสร็จสิ้นไปก่อน ถึงตอนนั้นรายชื่อของครม.ของจริงจะเกิดขึ้นหลังได้นายกค่ะ ในขณะที่ท่า

ให้สัมภาษณ์ หลังจากมีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยรวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วตัวเลขเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่
ในจำนวนเสียงเหล่านั้นก็น่าจะรวมไทยสร้างชาติเอาเข้าไปผนวกรวมอยู่ด้วยแล้ว
สามสิบหก เสียงที่มี ลุงตู่สีหน้าเรียบเฉยครับไม่ตอบคำถามอะไรก็ขึ้นรถเดินจากไป
นี่นะฮะเดินมาที่รถมีคนเปิดประตูให้เสร็จแล้วไม่หันมาคุยกับนักข่าวเลยสักคำเข้าไปนั่งเลยเอาปิดประตูแล้วรถก็เคลื่อนออกไป
ลุงตู่ไม่ตอบไม่เป็นไรครับนี่ขนาดกดกระจกลงแล้วนะนึกว่าปกติจะมีแบบเชงเง้อหน้าออกมาส่งสัญญาณทำท่าทำทางไม่มีเลยนิ่งเลยครับ ค่ะ
แต่คุณธนกรวังบุญคงชนะครับรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าการเข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเนี่ยพรรคยังไม่ได้มีมตินะหลักการของพรรคถ้าไปไหนก็ต้องไปกันทั้งพรรคจะไม่ได้ว่ามีแค่บางคนไปหรือบางกลุ่มไปนะครับคาดว่าหากมีคืบหน้าอะไรหัวหน้าพรรคจะแจ้งที่ประชุมพรรคสิบห้าสิงหาคมนี้แหละครับอีกสามวันส่วนที่นายสมศักดิ์เทพสุทินแกนนำพรรคเพื่อไทยยอมรับว่าพูดคุยกับคุณคุณอนุชานาคาสายสสชัยนาทพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วนั้น
บอกว่ากับคุณสมศักดิ์เนี่ยก็คุยกันอยู่ตลอดเพราะว่าหวังดีกับน้องๆครับ

กับผมมานะครับซึ่งผมมีอะไรผมก็เรียนเรียนผู้ใหญ่ในพรรคไปนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มีส่วนในการดำเนินการนะครับ รวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก ที่นั่งสสนะฮะ เดี๋ยวรอความชัดเจน สิบห้า สิงหาที่จะประชุมพรรคส่วนพลังประชารัฐมี สี่ สิบ สสก็น่า จะชัดเจนละเห็นภาพชัดเจนแล้วเพราะว่าคุณไผ่ลิกเองเขาก็พูด แล้วว่า คุยกับสสแล้ว สี่สิบ คนก็จะยกให้หมดก็รวมลุงป้อมแล้วนะครับแต่ก็ย้ำว่าไม่ใช่มติพรรคแต่ ค่ะ อา ค่ะ อ๋อพูดเลย เดี๋ยวยกมือให้ค่ะ

ให้สุขภาพแข็งแรง ลูกพรรคทุกคนก็ให้ความมั่นใจว่าจะทำงานร่วมกันให้พรรคเข้มแข็งทำงานให้ประชาชนได้ต่อ ส่วนที่บอกขอให้ซื่อสัตย์ต่อพลเอกประวิตรด้วยก็อาจจะมีการพูดแต่ว่าเป็นแนวทางของพรรคอยู่แล้วสสพลังประชารัฐ สี่สิบ คนจะร่วมโหวตให้กับเพื่อไทยพลเอกประวิตรได้กำชับอะไรหรือเปล่านักข่าวถามแบบนี้ เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันเป็นงานวันคล้ายวันเกิดไม่ใช่ประชุมพรรคก็เป็นเพียงความเห็นของสสหรือว่าคนบางกลุ่มเมื่อวานสส
ตั้งรัฐบาลเลย คุยกันเรื่องว่าอาหารอร่อยหรือเปล่า ถูกลิ้นไหม หากจะเป็นทางการต้องเป็นมติพรรคหรือมีการแถลงข่าวตั้งรัฐบาลร่วมกัน ทีนี้กระแสข่าวจัดตั้งรัฐบาลที่ออกมาเนี่ยคิดว่าจะเป็นไปตามนั้นไหม คุณชัยวุฒิบอกว่าต้องรอติดตามอีกทีหนึ่ง เพิ่งรู้ข่าวแล้วก็ยืนยันว่าพลเอกประวิตรไม่

ก็เห็นยังฟิตทำงานอยู่นะจะวางมือตอนไหน พรรคพลังประชารัฐก็ยัง จะทำงานร่วมกันนะครับโดยท่านหัวหน้าพรรคและทุกคนก็ยังทำงาน
ศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา คือผู้สื่อข่าวไปถามเรื่องของการแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรี
คุณท็อปดูเหมือนจะพูดต่างจากคุณภูมิธรรม

เรื่องตำแหน่งโคต้ารัฐมนตรีต่างๆเดี๋ยวคุยกันหลังโหวตนายก

อ้าวเรื่องของการโคต้าเก้าอี้รัฐมนตรียังไงล่ะ
คุณวราวุฒิบอกว่ายังไม่ได้พูดคุยกันในรายละเอียดนะ
เดี๋ยวรอดูก่อนว่ารัฐบาลที่จัดตั้งขึ้นมาเนี่ย
มีทั้งหมดกี่เสียน แล้วเดี๋ยวค่อยมาแบ่งกันอีกที
แต่เรื่องนี้ต้องคุยกันก่อนที่จะโหวตนายก
คาดว่าน่าจะชัดเจนในสัปดาห์หน้าค่ะ ก็ยังไม่ได้มีการเจรจากันในรายละเอียดนะครับ เชื่อว่าเดี๋ยวพอใกล้เวลาคงได้มีการพูดคุยกันในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าก็มีหลายพรรคการเมืองนะครับที่ได้เข้ามาร่วมทำงานด้วยกันก็คง
พูดคุยกันเยอะหน่อยนะครับก็ต้องดูว่าท้ายที่สุดแล้วพอรวมกันทั้งหมดแล้วฝากรัฐบาลมีกี่ร้อยเสียงนะครับถ้าสามร้อยกว่าตามที่เป็นข่าวก็หารสามสิบห้าออกมาก็จะประมาณ แปดถึงเก้าต่อหนึ่งนะครับตามประเพณีที่ทำมาก็คงต้องมีการพูดคุยกัน
ให้ได้แนวทางกันชัดเจนในระดับหนึ่งก่อนนะครับ

ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเปลี่ยนไปเรื่อยอีกนะครับ